และอย่างที่บอกไปเมื่อเบรกที่แล้วนะคะว่า
ประเทศไทยเนี่ยจริงแล้วเป็นประเทศเป้าหมายของนักท่องเที่ยวชาวอินเดีย
ไม่ได้มาท่องเที่ยวนะคะมาแต่งงานค่ะ
ที่เป็นงานแลกเปลี่ยนซื้อขายแพ็คเกจต่างด้านการท่องเที่ยวเนี่ย
ทางททเองก็ได้มีการพาผู้ประกอบการ
ที่ทำตลาดนักท่องเที่ยวอินเดียมาร่วมงานด้วย
ผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวทั้งที่พักโรงแรมแหล่งท่องเที่ยวของอินเดีย
โดยภายในงานมีผู้ประกอบการด้านท่องเที่ยวจาก สี่สิบ ประเทศ
นำเสนอแพ็คเกจท่องเที่ยวที่พักแล้วก็โรงแรม
ให้กับผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวของอินเดีย
และไทยเองก็เป็นหนึ่งในประเทศที่เข้าร่วมงานนี้ด้วย
โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าทททค่ะ
ได้พาผู้ประกอบการมาเข้าร่วมถึง สี่สิบ ราย
ซึ่งปีนี้ก็จะเน้นขยายฐานตลาดกลุ่มความสนใจพิเศษ
ซึ่งก็คือกลุ่มจัดงานแต่งงานค่ะ
ส่วนอีกกลุ่มใหม่ที่จะมีการขยายตลาดก็คือกลุ่มที่ชื่นชอบการเฉลิมฉลอง
หนุ่มสาวอินเดียที่มาจัดงานเลี้ยงกับเพื่อนก่อนแต่งงาน

โดยปีนี้ทททตั้งเป้าหมายว่าจะมีนักท่องเที่ยวอินเดียเดินทางมาไทย หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น คน
สร้างรายได้ ห้าหมื่นเก้าพัน ล้านบาท
และมีค่าใช้จ่ายเฉลี่ย สี่หมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง บาทต่อคนต่อทริปค่ะ
โดยจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ มีนักท่องเที่ยวอินเดียมาที่ไทย หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น คน
สร้างรายได้รวมอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท
และมีค่าใช้จ่ายเฉลี่ย สี่หมื่นหกพันแปดสิบเอ็ด บาทต่อคนต่อทริป
ในระยะเวลาท่องเที่ยวประมาณเจ็ดวันค่ะ